ตำรวจสนโคครามค่ะแล้วก็ตำรวจของสภบางบัวทอง
เขาต้องร่วมกันนะคะจับกลุ่มตัวนายวิรุธบุญพุกหรือว่านายโย
ไปจับได้ที่ไหน จับได้ในซอยหมู่บ้านบาน
บ้านบัวทองตำบลบางรักพัฒนาอยู่ที่นนทบุรีนี่แหละค่ะ
แล้วก็ยังมีสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาทหนึ่งเส้นสร้อยข้อมือนะคะ
ทองคำหนักห้าบาทหนึ่งเส้นมีทองคำแผ่นน้ำหนักหนึ่งสลึงหนึ่งแผ่น
และยังมีของกลางอื่นๆอีกเพียบ คือสืบเนื่องมาจากว่า
ตอนวันที่สามธันวาคมเจ็ดโมงครึ่งตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจสอบ
เหตุว่ามีคนพบศพคนเสียชีวิตเป็นผู้หญิง
คว่ำหน้าอยู่ในห้องน้ำชั้นล่างของบ้านอย่างที่บอกเป็นหมู่บ้านย่านบึงกลุ่ม
มือทั้งสองนะคะของศพเนี่ยถูกพัดถูกมัดไพ่หลังเอาไว้
และลำคอก็ยังมีเทปกาวพันรัดไว้ด้วยมีร่องรอยบาดแผลถูกแทงตามร่างกายหลายแห่ง
เรียกได้ว่าสะเทือนใจสะเทือนขวัญเลยล่ะค่ะ
ญาติของคนเสียชีวิตบอกแบบนี้ว่า ผู้เสียชีวิตเขาอยู่ที่บ้านตามลำพังนะคะ
แล้วก็มีทรัพย์สินที่มีค่าหายไปตำรวจชุดสืบสวนก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ก็ไปเห็นว่าตอนบ่ายโมงห้าสิบของวันที่สามสิบพฤศจิกายน
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถยนต์สีขาวมาจอดใกล้บ้านผู้ตายจากนั้นเดินไปหาคนตายที่บ้านแล้วเข้าไปภายในบ้าน
ต่อมาตอนสามโมงครึ่งจากบ่ายโมงห้าสิบนะที่ไปบ้านคนตายสามโมงครึ่ง
จนมีคนไปพบศพผู้หญิงคนนี้ก็คิดว่าผู้ชายคนนี้นี่แหละน่าจะเป็นคนร้ายแน่ๆก็คือนายโยค่ะ
ตำรวจสืบทราบแบบนี้พอรู้ว่าเป็นนายโยก็เลยอนุมัติขออนุมัติออกหมายจับและติดตามจับกลุ่ม
นายโยสารภาพนะเขาบอกเขาเป็นคนก่อเหตุจริง พอหลังก่อเหตุเสร็จเขาก็เลยเอารถยนต์และทรัพย์สินของคนตายไป
สาเหตุเกิดจากอะไรอะโยทำไมโยฆ่าเขาขนาดนี้
เขาบอกว่าเขารับจ้างจากผู้ตายให้มาซ่อมท่อประปาที่บ้านเกิดเหตุนะคุณ ฟังให้ดี
พอเห็นปุ๊บเลยเกิดตาโตความโลภและเห็นว่าคนตายเองก็อยู่บ้านคนเดียว
พยายามจะแย่งแต่ผู้ตายสู้ก็เลยลงมือก่อเหตุฆ่าผู้ตายแล้วก็เอาทรัพย์สินไป
บางส่วนมีการเอาทรัพย์สินไปซื้อทองมาเก็บส่วนอีกส่วนก็เอาไปเล่นพนันออนไลน์ค่ะ ดูจากพฤติการเนี่ยผมเชื่อว่า ในชั้นนี้นะครับคิดว่าน่าจะไม่ได้วางแผนหรอกอาจจะเห็นเฉพาะหน้าว่าเอ้ยสบโอกาส สบโอกาสว่าสามารถ
คือถ้าไปจ้างช่างมาซ่อมอะไรในบ้านแล้วปรากฏมาเจอเหตุแบบนี้
หลังแถลงข่าวนะคะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาฝากขังเลยนะคะ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นี่น่าจะเป็นทางญาติของคนเสียชีวิตนะคะที่มาขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ